เมื่อวานนี้เพิ่งจะมีพิธีการเผาศพแล้วก็จะเก็บกระดูกของคุณแม่ในเช้าวันนี้
แต่จู่ครับมีเพื่อนบ้านเดินไปเจอ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตอายุสี่สิบปี
แล้วก็มีถุงใส่เงินมีเหล้าขาวอยู่ข้างรถด้วย
ก็เป็นเรื่องเศร้าที่ต้องมาสูญเสียคนรัก
ทั้งสองคนในครอบครัวในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ
ตำรวจสพครองหลวงพร้อมด้วยอาสา
เป็นมูลนิธิร่วมกับตันยูแล้วก็แพทย์เข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตก็เป็นร่างของนายสมชายปรีกรานหรือว่าเล็กอายุสี่สิบปี
สภาพเสียชีวิตนั่งฟุบอย่างนี้คุณผู้ชมดูสิฮะดูท่าเนี่ยนะฮะ
อยู่ข้างกับรถจักรยานยนต์สีเขียวเหมือนนั่งขัดสมาธิ
แล้วก็นั่งฟุบแบบนี้เสียชีวิตท่านี้เลยนะครับ
แฮนด์ของรถจักรยานมีถุงพลาสติกสีขาวอยู่
ข้างในถุงมีเงินสดอยู่จำนวนนึงแล้วก็เหล้าขาวหนึ่งขวด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่เจ็ดซอยนาวีหนึ่งตะบนครองสองอำเภอครองหลวงที่ปฐุมธานี
ต่อมาเนี่ยบุตรชายของผู้เสียชีวิตรู้ข่าวนะเดินทางมา
แต่ว่าลูกชายกับพ่อเนี่ยอยู่คนละที่กันนะฮะเดินทางมาโอ้โห
ก้มกราบร่างไร้วิญญาณของพ่อด้วยความเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ
อันนี้คือพี่สาวของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องเศร้าของครอบครัวของเรา
เพราะว่าเพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไปเผาศพเมื่อวาน
เช้าวันนี้จะเดินทางไปเก็บกระดูกของคุณแม่ที่วัด
กระทั่งเพื่อนบ้านเดินไปเรียกบอกเฮ้ยไปดูน้องชายหน่อยสิ
ทำไมน้องชายไปนั่งอยู่แบบนั้นไม่รู้เป็นอะไร
สุดท้ายพอไปเจอน้องชายเสียชีวิตอีกรายตามคุณแม่ไปครับนะฮะ
จริงแล้วเย็นเมื่อวานนี้หลังกลับมาจากวัดแล้ว
เสร็จสิ้นงานเผาศพน้องชายก็บ่นให้ฟัง

คิดว่าน้องจะเอาเงินนี้ พาภรรยาให้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แต่กลับไปซื้อเหล้ามาดื่มแทนไม่ยอมไปหาหมอครับ

ก็มาเสียชีวิตภาพนี้คือลูกชายเขานะก้มกราบศพพ่อนะครับ
จากการชนสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ตำรวจก็เก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วก็สอบปากคำพยาน
แล้วก็ส่งร่างผู้ตายให้กับอาสาสมัครมูลนิธิโรคกระตันยู
นำไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อไปหาสาเหตุการณ์ตายที่แท้จริงต่อไป
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับอาการปวดหัวอย่างไร